ทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งไปร้องขอความช่วยเหลือจากทางมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับ
เธอบอกว่าเธออยากจะหย่าจากสามีที่เป็นตำรวจ

เพราะว่าถูกทำร้ายหนักเหลือเกินหนักที่สุดเนี่ยถึงขั้นใช้ปืนจ่อหัวมาแล้วนะครับ
นี่หญิงสาวคนนี้นะฮะเธอบอกว่าทนพฤติกรรมของสามีไม่ไหวนะฮะ
สามีเป็นตำรวจแล้วก็มีสองบุคลิกนะครับ
คือชอบใช้ความรุนแรงด้วยบทจะดีก็ดีบทจะร้ายก็ร้ายนะฮะ
ก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากทางคุณปวีนาอยากจะหย่ากับสามี
เพราะกลัวว่าสักวันหนึ่งอาจจะตายได้ เคยถูกทำร้ายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
ล่าสุดถูกเอาปืนจ่อหัวมาแล้ว คือผู้เสียหายเนี่ยอายุสามสิบเจ็ดปีนี่
เป็นภาพหลักฐานต่างที่เธอถูกทำร้ายนะฮะเธอบอกเธอเป็นเซลล์ของบริษัทแห่งหนึ่ง
มีสามีเป็นดาบตำรวจอยู่ในสอนอแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละ
แล้วนี่ปริ้นภาพบาดแผลต่างมาให้ดูเธอบอกว่าเธออยู่กินกับสามีที่เป็นตำรวจคนนี้มาสามปี
จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องนะฮะที่ผ่านมาสามีเหมือนกับเป็นคนสองบุคลิก
เวลาหงุดหงิดโอ้โหจะแบบโมโหอารมณ์ร้ายเวลาอารมณ์ดีก็บทจะดีก็ดีเหลือเกิน
แต่พอพูดอะไรขัดใจปุ๊บทำร้ายเลยตบตีเลยโดนอย่างนี้มาสิบกว่าครั้ง
ล่าสุดยี่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาสามีเนี่ยไม่พอใจเพราะวันนั้น จะทาสีห้อง
แต่เธอบอกว่าไปทาวันอื่นได้ไหมทาวันที่เธอไม่อยู่ได้ไหม
คืออยากจะนอนพักเนื่องจากเป็นวันหยุดของเธอสัปดาห์นึงเนี่ยเธอทำงานหกวันหยุดวันเดียว
แต่สามีจะทาสีห้องปรากฏว่าสามีไม่พอใจนะฮะ โมโหดุด่าเอาแปรงทาสีมาฟาด
ตบมาตีเธอมาเตะเธอด้วยจนล้มลงบนที่นอน แล้วขึ้นมาคล่อมอีกบีบคอ
ใช้ปืนตบหน้าอีก จนเธอต้องร้องขอชีวิตต้องยกมือไหว้เลยถึงรอดมาได้
แล้วก่อนหน้านี้ยังเคยใช้ปืนเนี่ยมาจ่อหัวเธอมายิงจนเฉียดใบหูเธอมาแล้วรอบหนึ่งด้วย
คราวนี้เธอบอกเธอไม่ไหวแล้วเธออยากขอความช่วยเหลือคือเธออยากหย่าอยากแยกทางฮะ
ขืนอยู่ต่อไปเนี่ยเธอบอกว่าสงสัยตายแน่
อันดับแรกเลยก็คือเหมือนกับมันมันเป็นความเหมือนความเคยชินของเขาอะค่ะ
ซึ่งเราก็มีการให้โอกาสแล้วก็ทุกอย่างหมดแล้ว
แล้วที่สำคัญก็คือเราไม่ได้ในระหว่างที่เราคบกันนะคะ
มันก็จะมีเรื่องของ ของ เรื่องอารมณ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
เรื่องอารมณ์เรื่องเรื่องพฤติกรรมของเขาซึ่งเขาออกจากแนวเข้าข่ายแบบสองบุคลิกอะค่ะ
เวลาเขาดีเขาก็จะดีเลย อ่าแต่เวลาเขาจะร้ายคือแป๊บเดียวอะค่ะ
บางทีไม่ต้องเนี่ยอย่างเคสคือเนี่ยค่ะ เคสล่าสุดก็คือจะไม่ได้ทะเลาะกันเลย
แล้ววันนี้นี่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ ตรงกับวันยุติความรุนแรงต่อสตรีสากลนะฮะ
แต่คุณปวีนาบอกว่าโอ้โหสถิติเนี่ยนะการใช้ความรุนแรงกับสตรีเนี่ยกับผู้หญิงเนี่ย
ถ้าดูจาก สี่ มกราคมถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกห้า
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นถึงแปดร้อยแปดสิบหกกรณีนะฮะ
ที่ผู้หญิงถูกใช้ความรุนแรงถูกทำร้าย
ตอนนี้พาผู้เสียหายไปแจ้งความไว้แล้วที่สอนอบางเขนนะครับ
เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยเหลือดำเนินคดีทั้งวินัยแล้วก็อาญาด้วย
รวมทั้งเรื่องการที่ผู้หญิงคนนี้เขาอยากขอหย่าด้วย